รถไปนอกจากถนนที่ต้องระวังแล้วก็ต้องระวังต้นไม้สองข้างทางด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะเหมือนเหตุการณ์ที่จังหวัดเลย
ขับรถมาดีๆต้นสนอายุกว่าร้อยปีคุณดูสิต้นใหญ่ขนาดไหน
ร้อยปีเลยเหรอ อายุนับร้อยปีแล้วมันหักโค่นลงมาทับรถกระบะของสองผัวเมียที่เขาขับตามกันมานะคะบนถนน
แล้วปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับลงมาแบบนี้เลยนะคะ
เหตุเกิดตอนตีห้าครึ่งค่ะบนถนนมะลิวันบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านขอนแก่นหนองบอนในตำบลนาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
ก็ประสานแพทย์โรงพยาบาลกู้ภัยตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คุณดูสิจุดเกิดเหตุเนี่ยต้นไม้ล้มมาทับอยู่แบบเนี้ย โอ้ครับ มันเป็นจังหวะที่พอดีเลยนะ
กลางรถเลยค่ะต้นสนใหญ่จริงๆใหญ่มากอายุกว่าร้อยปีสูงยี่สิบห้าเมตร
ล้มทับถนนสี่ช่องจราจรไปทับรถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์ค่ะ
ทะเบียนต่อเต่าวแหวนหนึ่งหกเก้าเก้าขอนแก่นสภาพเนี่ยพังยับเยินไปหมด
แล้วในรถเนี่ยมีสองสามีภรรยาก็ถูกอัดอยู่ในนั้นน่ะ
ทีนี้คนขับนะคะก็คือนายอภิษฎจุลนันท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนคนเจ็บชื่อว่านางสาวพรทิพย์ดำก่ำอายุ ยี่สิบสาม ปี
คือเขาได้รับบาดเจ็บแล้วติดอยู่ในรถ กู้ภัยใช้เลื่อยยนต์ตัดต้นไม้นานกว่า สามสิบ นาทีนะคะ
จนสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยออกมาจากตัวรถได้
จากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลเลยค่ะสอบสวนทราบว่าสองผัวเมียเขามีอาชีพรับเหมาที่จังหวัดเลย
ตอนเกิดเหตุเขาออกจากบ้านแล้วเขากำลังเดินทางไปที่บ้านเกิดในจังหวัดขอนแก่น
กำลังจะไปซื้อรถยนต์คันใหม่อะคุณ โอ้ แล้วตอนนั้นฝนก็ตกหนักนะคะอ๋อ
สุดท้ายถูกต้นไม้มันล้มทับ
เป็นเหตุให้ภรรยาเนี่ยบาดเจ็บและสามีก็เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
เนี่ยฮะช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนะ
ย้ำแบบนี้ขับรถช้าหน่อยจะได้ปลอดภัย